นอกจากปลูกป่าแล้วเนี่ยเขายังมีการทำพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ
ไปค่ะตามกันไปเลยนะคะ
ไปที่บริเวณสรรเขื่อนอ่างเก็บน้ำแม่จอกหลวง
อยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

มาเลยค่ะมาถึงเนี่ยก็จะเจอกับชาวบ้านและกลุ่มอนุรักษ์ป่าจำนวนเกือบห้าร้อยคนเลยนะ

เขาว่ากันว่ามาที่นี่เพื่อร่วมกันปลูกป่าคืนพื้นที่สีเขียวให้กับป่าดอยสุเทพ

ถ้ามาที่นี่ทำพิธีก็ต้องมีพระสงฆ์นี่แหละมาร่วมประกอบพิธีกรรม

มีการเตรียมกล้าไม้เอาไว้จำนวนมากเลยนะ
อยากจะให้ผืนป่าดอยสุเทพแหล่งท่องเที่ยว
แล้วก็ผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์กลับมาเขียวขจีอีกครั้งหนึ่ง

ใช่คือทุกอย่างที่เห็นเนี่ยเหมือนจะสนุกสนานก็จริงนะ
แต่ว่าเป็นพิธีการพิธีกรรมที่สำคัญ
เหตุผลที่ต้องจัดแบบนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ดอยสุเทพโดนทำร้ายจากนักลงทุน
คือนักลงทุนก็อาจจะอยากมาครอบครองพื้นที่ป่า
เพื่อทำแหล่งท่องเที่ยวก็ว่ากันไปตามเหตุผลนะคะ

ชาวบ้านก็เลยต้องทำพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อย
ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อภัยไม่โกรธชาวบ้าน
ก็จะได้ทำให้สิ่งแวดล้อมกลับมาเป็นปกตินะคะ
ในงานเนี่ยจะมีการสวดขอขมาโดยพระเป็นผู้นำสวด
มีการเชิญวงกลองยาวมาเล่นเปิดในงาน
และมีอาสาสมัครแต่งตัวเป็นนางรำมารำสร้างสีสัน
แล้วก็มีการทำกระทงลักษณะแบบนี้นะคะ
เริ่มงานคือเริ่มด้วยการไหว้ครูที่โต๊ะหมู่บูชาแบบทางภาคเหนือนะคะ
จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาผืนป่านี้ต่อไป
และชาวบ้านนี่นะคะเขาจะต้องขึ้นไปทำพิธีบนดอย

จากนั้นก็เดินลงดอยมาถนนเพื่อเดินโชว์พาเรท
เดินรุนโรงให้ทุกคนออกมาช่วยกันปลูกป่า
ในงานเนี่ยค่ะก็จะเห็นเห็นไหมคะมีการร่ายรำ
ในลักษณะของทางชาวล้านนา
สวยงามจริงและเป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
แล้วก็เป็นการสร้างสีสันสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะ
พอเสร็จสิ้นพิธีการทั้งหมดประชาชนก็จะนำต้นไม้ที่ทางกลุ่มได้เตรียมเอาไว้
เอาไปปลูกปลูกเติมในพื้นที่ที่เว้าแหว่ง

จะได้กลับมาอุดมสมบูรณ์แล้วก็เขียวขจีอีกครั้งหนึ่งนะ

ต้นไม้ในเขตป่าสงวนในภาคเหนือแล้วก็ในเขตป่าดอยสุเทพเนี่ย
จะได้เขียวขจีอุดมสมบูรณ์แล้วก็เติบโตไปนะคะ
โดยที่ไม่มีใครมาลุกรานอีกต่อไป
คือไอ้ปัญหาเนี่ยเอาจริงนะมันต้องทุกภาคส่วนจริงนะ
ร่วมด้วยช่วยกันประชาชนเป็นหูเป็นตานะครับ
ไม่ได้ไปร่วมกับนายทุนที่หวังจะมาฮุบพื้นที่
ขณะเดียวกันหน่วยงานภาครัฐก็ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันด้วยนะ
ใช่แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ดีนะที่เราเห็นประชาชนสนใจการปลูกป่ากลับมาให้ธรรมชาติมันฟื้นฟูกันอีกครั้ง
สำคัญคือปลูกแล้วก็ช่วยกันดูแลด้วย